คุณผู้ชมขอเรื่องดราม่าร้อนแรงส่งท้ายปีกันนิดนึง
คุณผู้ชมคงจะพอเห็นแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์บ้างแล้วนะคะ
ครอบครัวของคุณเสกโลโซค่ะ
แต่มันเป็นประเด็นระหว่างคุณการวิพากร
กับน้องเสือลูกชายของคุณกันวิพากร
ประเด็นสำคัญก็คือตัวแฟนสาวของน้องเสือนี่แหละ ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังหมดเลย
แต่เล่าให้ฟังก่อนว่าครอบครัวของคุณเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังเนี่ย
ครอบครัวเขาก็คือจะมีลูกด้วยกันสามคนนะคะ ครับ
คนแรกก็คือน้องเสือเศรษฐการอายุ
คนที่สองน้องกวางกรกวีอายุยี่สิบ
คนสุดท้องลูกสาวชื่อน้องลอนดอนอายุสิบขวบ
นี่คือครอบครัวของคุณเสกโลโซนี่นะคะครอบครัวสุขพิมาย

วันขึ้นบ้านใหม่ย่านวัชรพลก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามีความสุข
ช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้ค่ะ
วันเกิดครบ สี่สิบเจ็ด ปีของคุณเสกโลโซ
น้องเสือเปิดตัวแฟนสาวชื่อน้องดรีมอายุ ยี่สิบห้า
ก็มีการโพสต์รูปยืนซบไหล่เสือถือเค้กวันเกิดให้พ่อ
ก็เลยมารู้ว่าน้องเสือกับน้องดรีมคบกันตั้งแต่เดือนเมษายน
แต่ประเด็นมันเกิดตรงนี้ ยี่สิบห้าธันวาคม ครับ
ไอจีของคุณเสกโลโซ โพสต์รูปน้องเสือกับน้องดรีมแต่แคปชั่นคือ ทำไมฮะ
ฝากประชาสัมพันธ์แก๊งต้มตุ๋นขโมยเงินไปเกือบยี่สิบล้าน
แล้วแท็กไอจีน้องดรีม
แต่เสือออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าคนที่โพสต์ไม่ใช่พ่อ แต่เป็นไอจีของพ่อ ครับ
คนโพสต์คือคุณแม่ คุณการวิพากร ครับ
มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะลงรูปเสือกับดรีมแล้วเขียนแคปชั่นยาวเหยียดแต่ขอสรุปนะคะ
สรุปได้ว่าผู้หญิงคนนี้เข้าออกบ้านมาพักใหญ่สร้างความปั่นปวนในบ้าน
แทรกซึมทำให้ผีน้องทะเลาะกัน
ประมาณนี้สั้นก็แล้วกัน
แล้วอ้างว่ามีทรัพย์สินหายไปจากบ้านหลายอย่าง
สมุดธนาคารหนึ่งเล่มมีเงินสิบกว่าล้าน
ซึ่งคุณการบอกว่าแจ้งความเอาไว้แล้ว
แล้วก็โพสต์ด่าแบบด่าแรงมาก

แต่มันเป็นประเด็นร้อนมากคือน้องเสือ
ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์แม่
ว่าไม่ใช่เลยทำแบบนี้ได้ยังไง
ลูกชายนะคะ ไปตอบคอมเมนต์ในไอจีแม่ ครับ
ทีนี้ค่ะน้องดรีมแฟนของเสือก็โพสต์ชี้แจงอีก

นาฬิกาและรถเป็นทรัพย์สินของบ้านเธอ

ดราม่าสนั่นหวั่นไหวทุกทิศทุกทางแฟนคลับของคุณเสกโลโซก็
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วมันมีหลายประเด็นที่มันทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่า
ครับคุณการโพสต์รูปถือปืนเลยอะ แนบไว้ที่แก้ม อืม
แล้วก็ยิ้มแบบเย้ยแล้วก็โพสต์เนื้อเพลงจากกันตรงนี้ของปามมี่ภาพนี้นะคะ
ครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ปืนแบบนี้ค่ะทีนี้เมื่อช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ตอนแรกคุณการนัดสื่อบอกขอแถลงข่าวชี้แจงในงานคอนเสิร์ตของโลโซเนี่ยครับ
แต่สุดท้ายเธอไม่มาแต่แถลงข่าวจัดขึ้น
แต่ตัวคุณการไม่ได้มา ให้คนสนิทก็คือเอมมี่แม็กซิมออกมาขอโทษ
นี่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้เพียงคำถามที่ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม กับครอบครัวสุขพิมายครอบครัวของคุณเสกโลโซนะคะ
ยังไม่จบค่ะขอต่ออีกหน่อยเพราะเมื่อวานนี้น้องเสือ
น้องกวางก็คือลูกชายกับลูกสาวของคุณการ

ใช่พร้อมด้วยน้องดรีมแฟนสาวของน้องเสือ
และทนายความไปสารเยาวชนและครอบครัวกลางไปปรึกษา
ขอให้สารคุ้มครองตัวเองจากคุณแม่
ขอให้สารคุ้มครองตัวเองจากคุณแม่ห้าข้อ

ห้ามมิให้มีการเข้าใกล้ในลักษณะเข้ามาคุกคามทำร้ายร่างกาย อุ้ย
ข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวและด่าทอ
ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิด
มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการจ้างบุคคลใดติดตามพฤติกรรมต่าง อืม
น้องเสือขอให้มีการตรวจสภาพจิตเวทของคุณแม่
นี่คือลูกไปขอสาร ให้คุ้มครองตัวเองจากคุณแม่

ใช่น้องกวางไปด้วยกันค่ะน้องเสือน้องกวางลูกชายลูกสาว

น้องเสือเปิดใจแบบนี้ค่ะบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็หนักใจนะ
เพราะนี่ก็คือครอบครัวและเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัว
กวางเองออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้แล้ว

กังวลเรื่องของความปลอดภัยขอออกจากบ้าน

น้องเสือย้ำว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณพ่อก็คือคุณเสกโลโซนะคะ ครับ

ตัวน้องเสือกับพ่อปกติ
น้องดรีมแฟนสาวของเสือยืนยันว่า
สิ่งที่คุณการแม่ของคุณเสือ
โพสต์กล่าวหาเธอมันไม่จริงและเธอจะดำเนินคดีค่ะ

อันนี้เป็นอะไรที่สวยเป็นห่วงมาก

ผมรู้สึกกังวลใจตลอดระแวงตลอดเลย
ผมไม่ได้อยากจะ ไม่ได้อยากจะทำร้ายครอบครัว

ไม่ได้อยากทิ้งเขาเพื่อเลือกอยู่กับแฟน
ของของเขาหนูไม่ไม่เคยไปยุ่งแล้วก็ไม่ไม่รู้ตรงนี้ด้วยค่ะ
เพราะถ้าเขาบอกว่าถ้าหนูขโมยจริงก็งัดหลักฐานขึ้นมาโชว์เลย
ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งคุณแม่อย่างคุณการวิพากร
ก็โพสต์ว่าความในใจของแม่
แล้วก็มีการสดร้องไห้สะอึกสะอื้นนอนร้องเลยค่ะ

ใช่ค่ะก็คือเนี่ยเป็นความรู้สึกของแม่ก็โพสต์เอาไว้แบบนี้
ทีนี้ค่ะคุณการก็โพสต์ต่อนะคะแล้วมันยาวมากอะนะคะ
เหมือนกับตัดเพาะที่ลูกแท็กทีมกันออกมาทำร้ายแม่ประมาณนี้
แล้วคุณการวิพากรก็ท้าทั้งน้องกวางและน้องเสือ
ก็คือลูกสาวและลูกชายบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ไปหาหมอพร้อมกันเลยสามคนแม่ลูก

ไปหาหมอด้วยกันเพื่อให้หมอบอกว่าใครบ้ากันแน่

นี่ แล้วบอกลูกว่าเอาเงินมาคืนแม่ด้วยนะสามสิบกว่าล้าน
เอามาคืนแม่ด้วยไม่อย่างนั้นจะแจ้งความจับลูกในไส้

คุณการคือโพสต์รัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็บรรยายความรู้สึกถึงลูกชายอะไรแบบนี้แล้วก็ตัดเพาะด้วยนะคะ

กูหรอก รู้จักกูน้อยปะกูให้ได้ กูก็เหยียบมึงจม
คือทีมข่าวของเราก็พยายาม
ติดต่อคุณการนะคะแต่คุณการไม่รับสาย
ส่งไลน์ไปอ่านก็ไม่ได้ตอบนะคะ
ล่าสุดทางเพจที่เป็นค่ายเพลงของคุณกัน
โพสต์ข้อความว่าเธอจะมีการสดแถลงถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นผ่านเพจแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนไหนนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวภายในครอบครัว
มันจะจบลงอย่างไรนะคะ
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้
วันนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มจากทั้งสองฝั่ง
ยังไม่มีอะไรคุณการก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าว

คุณเสกโลโซก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร

ก็หวังว่าจะสามารถพูดคุยแล้วก็หาจุดที่ลงตัวกันได้นะครับ
ก็เรื่องครอบครัวเรื่องละเอียดอ่อนจริง